มาดูเรื่องของครอบครัวครอบครัวนี้กันหน่อยนะคะ
สามีบอกเลิกภรรยาท้องแก่นะคะแล้วก็ไล่ให้กลับบ้านที่ร้อยเอ็ดไปเลย
พร้อมกับลูกสาวอีกหนึ่งคนเธอร้องไห้เปิดใจทั้งน้ำตาเลยค่ะ
แล้วเธอบอกว่าเชื่อว่าสามีถูกผู้หญิงคนใหม่เล่นของใส่นะคะ
ผู้สื่อข่าวไปพบกับนางก้อยค่ะนางก้อยอายุยี่สิบสี่ปี
ก็กำลังท้องแก่เลยนะคะหอบข้าวหอบของเนี่ยค่ะ
เก็บของไปพร้อมกับลูกสาวอายุสิบขวบ
ที่เห็นอยู่นี่เป็นรถกระบะของจิตอาสาบ้านดุงอัปเดตที่มาช่วยนะคะ
เธอถูกสามีไล่ออกจากบ้านบอกเลิกปุบปับเลยนะคะ
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกสามีบอกเลิกและไล่ออกจากบ้านเธอไม่มีที่ไป
ก็ขอให้จิตอาสามาช่วยงงมากว่าทำไมสามีเปลี่ยนไปขนาดนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคบกันมาสิบปีสามีรักกันมาก
มีลูกสาวคนนึงแล้วเนี่ยกำลังอุ้มท้องลูกอีกคนนึง
จู่เดือนที่แล้วสามีก็เปลี่ยนไปเธอเนี่ยไปจับได้ว่าไปแอบแชทคุยกับสาวในหมู่บ้านทาง เฟซบุ๊ก
แล้วหลังจากนั้นสามีก็บอกเลิกเลยค่ะให้เธอกับลูกกลับไปบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
บอกว่าน่าจะถูกผู้หญิงคนใหม่เล่นของใส่ค่ะ
ใกล้ก็จะไม่ได้จับหนูไปโดนตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย แล้วค้ำ สภาพ ไม่ได้เลย
สภาพแกจะเป็นคนค้ำค้ำตาก็จะค้ำหน้านี่ค้ำมากเลย
ก็อย่างน้อยก็เชื่อว่าอาจจะโดนของก็ได้เบื้องต้นเขาเคยมีผัวมีสามีอะไร
แกมีมีลูกมีสามี แล้วตอนนี้ คือแกเลิก
เลิกกันเลิกกันก็พร้อมกันกับที่แฟนหนูเป็น
ถ้าเราไปเขาจะกินยังไงจะอยู่ยังไง
ในเมื่อ เราเคยทำให้เขาทุกอย่างแล้วกลับไม่มีเราทำให้ทุกอย่าง
เขาจะอยู่ยังไงเขาจะอยู่ได้ไหม เนี่ยค่ะเมื่อช่วงสายวันนี้
ทางเพจบ้านดุงอัปเดตก็ได้แจ้งนะคะว่าพานางก้อยกับลูกสาวออกจากอุดรธานี
ไปร้อยเอ็ดไปอยู่กับพ่อแม่ของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ